ชาวเน็ตเขาฮือฮาภาพถ่ายติดวิญญาณ
คือมีคนคนหนึ่งสาวคนหนึ่งกำลังไลฟ์สด

กำลังตำส้มตำอยู่ดี
กลายเป็นว่าถ่ายติดวิญญาณเด็กเฉยเลยครับ

โชคดีเหลือเกิน
คุณให้ฟังเพลงหรือให้ดูอะไรเอามา
ฟังเพลงเพลินแต่สังเกตดูให้ดี

กับช่วงเวลาที่เธอคนนี้กำลังตำส้มตำ

คือมีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังไลฟ์สดนั่งตำส้มตำอยู่ท่ามกลางหลุมศพ

ที่มีอาหารขาวหวานจำนวนมากมีอะไรบ้างอะ

คือภาพที่เขาถ่ายเอาไว้เนี่ยคุณผู้ชมครับ

ชาวเน็ตเขาแคปเอาไว้ในช่วงหนึ่งของการไลฟ์สด
เขาเห็นบางสิ่งบางอย่าง
กลมกลมแดงๆเอาไว้เนี่ย มันเหมือนเด็กเลยอะ งงแล้วก็สงสัยเอ๊ะมีเด็กไปนั่งห้อยขาตรงนั้นได้ยังไง ตรงนั้นน่ะมันเป็นหลุมศพด้วยนะ โอ้โหแล้วเขา คือ ฮะ เอาเหรอ
มีแคปชั่นข้อความระบุเอาไว้ตอนที่เขาโพสต์ภาพนี้ลงไปบอกว่า แล้วมาจากไหนอะลูกเอ้ย หลอนไปเลยตั้งแต่เมื่อคืนเห็น เหมือนกันใช่ไหมครับ บี หนึ่ง บี หนึ่ง บอกเห็นเหมือนกันเลยจ้ะ บี สองว่า เอ้ยเออ

นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดขึ้นภายในสู่สารในพื้นที่หมู่สอง
ตำบลหนองรีอำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

ตรงนี้เลยครับที่เขาทำพิธีกันนะครับ
เนี่ยเหรอคะที่มันแบบว่าเปิดฝาปูนออกเนี่ยเหรอ?
เนี่ยคุณดูสิไอ้ร่องรอยของการทำพิธี
แล้วเขาวางไอ้พวกของเส้นไหว้ให้เป็นรูปหัวใจยังอยู่เลย

เนี่ยฮะ แล้วเขาไปพูดคุยกับผู้หญิงเจ้าของคลิป
ด้วยนะ นี่นี่นี่ว่าวันนั้นมันเกิดอะไรขึ้นอ่าก็ชี้ให้ดู
ชี้ให้ดูอย่างนี้มีนางสาวมดและนางสาวขนมเทียนนามสมมุติทั้งคู่มาเลยมาชี้จุดเกิดเหตุตรงเนี้ยที่มันเป็นหลุมศพ
เห็นวิญญาณเด็กเสื้อสีชมพูในภาพนั้นมันใช่หรือไม่ใช่

ไอ้ที่มาทำอาหารเลี้ยงผีไร้ญาติเนี่ยส่วนตัวนะพวกเธอเชื่อว่าทำแล้วชีวิตดีขึ้น
แล้วเคยทำโต๊ะจีนเลี้ยงผีร้อยโต๊ะมาแล้ว
หลังจากทำแล้วนะมีโชคมีลาบชีวิตดี
กระทั่งเมื่อคืนวันเสาร์ที่ผ่านมาเธอก็ทำขนมและอาหารคาวหวาน

แล้วก็ตำส้มตำตรงนี้กลางหลุมศพเลย

แล้วตอน
เหมือนกับว่าติดภาพวิญญาณเด็กนี่นี่เห็นไหม

แต่ไอ้ที่เป็นเลขหนึ่งเนี่ย

เห็นแล้วค่อนข้างจะคิดได้ว่ามันเป็นวิญญาณหรือเปล่าน้องใบตอง

นั่งอยู่แบบคุดคู้นั่งกดเข่าแบบนั้น

เอาเอาอยากรู้จริงเลยว่าสองสาวเขารู้สึกอย่างไรบ้างครับ

คนที่เขาอยู่ในพิธีในการทำพิธีที่นั่น

แต่คนที่ดูในไลฟ์สดอะ เขาเห็น
เขาเห็น เฮ้ย แล้วก็แคปภาพมา

ไหนมาแล้วก็จุดให้มันปุ้งปั้งปุ้งปั้งแล้วนี่

ก็ดูกันเอาไว้เป็นความเชื่อนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะแต่ดิฉันสนใจสิ่งที่เขาทำก็คือเขามาไหว้ผีที่ไม่มีญาติถูกไหม
เขาบอกเขาปลดหนี้ได้มันก็แปลกดีเหมือนกัน
มาเลี้ยงผีใช่ไหมเหมือนมาทำกุศลน่ะ
แต่เรื่องของเรื่องสองสาวเขาก็ตั้งใจทำมาหากิน

ควบคู่กันไปเพื่อความสบายใจด้วยนะ